กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของพ่อชายจากจังหวัดฉะเชิงเทราจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
พ่อชายครับผมเคยดูรายการเราไหมครับดูบ้างครับย่าล่ะย่าประจำประจำคืออะไรดูประจำดูประจำอย่างนี้นะวันนี้ต้องช่วยกันนะครับถ้าวันนี้ไม่พลาดเลยแม้แต่ข้อเดียว๑ล้านบาทก็คว้ากลับไปบ้านได้แล้วขอให้โชคดีนะครับถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพ่อชายมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ทาสี เรื่องที่สองภาษาไทยมสาม เรื่องที่สามยอดรักสลักใจ เรื่องที่สี่บ้านของเราเรื่องที่ห้าเกมต่อชีวิต

พ่อชายเลือกเรื่องแรกคือเรื่องทาสีครับ

จริงแล้วอาชีพนี้พ่อทำมาตั้งแต่กี่ปีกี่เดือนแล้วครับ

ปกติเนี่ยเวลาที่พ่อทาส่วนใหญ่จะเป็นสีอะไรฮะที่ทา

พร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

แล้วก็จะมีสีให้มีแปลงทาสีให้เรียบร้อยนะครับ
เอาล่ะพ่อครับเดี๋ยวเราทาแค่สองแผ่น

แต่ตอนนี้พ่อทำคนเดียวไหวไหมหรือต้องการผู้ช่วย

ฟุกนะขอเชิญน้องฟุ๊กมาเป็นผู้ช่วยครับ

ไม่เคยเลยใช่ไหมยังไม่เคยจับงานทาสีเลยใช่ไหม

ตอนนี้ฟังโจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับ
สำหรับข้อนี้ก็คือ
ทาสีไม่อัดสองแผ่นภายในเวลาสามนาที
ก็ทำงานทาสีมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วฮะ
ยังไงก็ช่วยเป็นแรงใจและช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
สามนาทีนะครับทาสีไม้อัดสองแผ่นถ้าพร้อมแล้ว

เร็ว

ไปไปเออ เร็วลูกเวลามันเดินไปเรื่อยๆแล้ว
เวลาเดินไปเรื่อยแล้วนะครับ ลงมาอีกเร็วเร็วเร็ว
เร็วอย่าแผ่วเวลาเดินไปนะลูกเร็ว
เออยาวลงมาใช่ใช่ใช่ลูกเออ กดแล้วก็ลากลงมาเลยปื๊ด
เออเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วพ่อไปช่วยแล้วเร็วเร็วเร็วเร็ว
คนละแถบเออช่วยกันเร็วๆสองคนพ่อลูกเร็ว
เวลาเดินไปแล้วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วสามนาทีนะอย่าประมาทนะเฮ้ย
เสร็จแล้วยกมือขึ้นเลยนะครับเสร็จแล้วยกมือพ่อ ยกมือ ไป

เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมสองแผ่นแต่เราให้เวลาว่าสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้ผ่านแล้วก็ขอให้เป็นเช่นนั้น
ขอให้โชคดีนะครับขอบคุณผู้ช่วยตัวน้อยด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ พ่อชายครับพ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิต
เป็นคนต่อไปครับ น้องแพลวครับ น้องแพลวแล้วจะเลือกเรื่องไหน
ให้น้องแพลวขึ้นมาตอบตอนนี้เรื่องที่เหลือนี่ก็คือเรื่องภาษาไทย
มสามเรื่องยอดรักสลักใจเรื่องบ้านของเราเรื่องเกมต่อชีวิต
บ้านของเราครับ ถ้าอย่างนั้นขอเชิญน้องแพลวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
คือจริงแล้วแพลวอยากเลือกเรื่องอะไร ภาษาไทยมสามค่ะ
โถแต่ลุงเลือกบ้านของเราให้แล้วอะลูก แพลวก็ต้องตอบนะ
พยายามรวบรวมให้ดีลูกตั้งสมาธิดีหนูพอจะรู้ทุกซอกทุกมุมในบ้านหลังนี้ไหมคิดว่า

เอาล่ะสิแพลว รูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย

คำถามอยู่ที่ภาพนี้แหละครับสมาธิดีเพราะคำถามนี้ คือ
ตัวการ์ตูนในภาพตามตำแหน่งใส่กระโปรงสีอะไร เรียงจากซ้ายไปขวานะลูก
ตัวเลือกที่หนึ่ง แดงส้มชมพูม่วง
ตัวเลือกที่สองส้มแดงม่วงชมพู
ตัวเลือกที่สามชมพูแดงส้มม่วง
ตัวเลือกที่สี่แดงชมพูม่วงส้ม

ภาพติดอยู่ที่บ้านของยายค่ะ เดี๋ยวหนูจะลองตอบดูค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วน้องแพลวเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองส้มแดงม่วงชมพูครับ

สองข้อถ้าไม่พลาดเลยหนึ่งหมื่นบาทได้กลับบ้านแล้ว
แพลวจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ฟุ๊กแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องฟุ๊กครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีก๓เรื่องนั่นก็คือเรื่องภาษาไทยม๓
เรื่องยอดรักสลักใจ และเรื่องเกมต่อชีวิต
เอาภาษาไทยมสามดีกว่าค่ะ
ภาษาไทยมสามขอเชิญน้องฟุ๊กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ฟุ๊กชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด

ภาษาไทยคุณครูให้เรียนคัดไทยบ่อยไหม

เขียนตามคำบอกอย่างนี้นะ เคยไหม?

สมมุติสิบข้อเนี่ยได้กี่ข้อ

โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาละสมาธิดีแล้วกันนะลูกนะ
ค่อยนะเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คำใดเขียนผิด ตัวเลือกที่หนึ่ง ขมำ ตัวเลือกที่สอง
ตัวเลือกที่สามเคหสถาน ตัวเลือกที่สี่คำนวณ
แค่เลือกภาษาไทยมสามให้ผมผมก็รู้สึกดีใจนิดหนึ่งครับ
ถ้าพร้อมแล้วน้องฟุ๊กเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่คำนวณครับ
ถ้าข้อนี้ไม่พลาดฟุ๊กรู้ไหม

ครัวเราได้เงินหนึ่งแสนบาทแล้ว

ฝากชีวิตนี้ไว้กับอีกหนึ่งท่านในบ้าน
นั่นก็คือคุณยาย
ุ๊กจะเลือกเรื่องไหนให้คุณยายขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง
คือเรื่องยอดรักสลักใจ
และเรื่องเกมต่อชีวิต

ขอเชิญคุณย่าทวนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ชอบดูรายการเกมต่อชีวิตเหรอครับ

ชอบคนนี้ไง โอ้ย
และเคยสังเกตอะไรในตัวผมบ้างไหม

ย่าพูดเองนะครับผมไม่ได้พูดนะ

ก็ชอบน้องเอมาตลอดอยู่แล้วอะ

อุ้ย ชื่นใจจังเลยเรียกน้องเอ ลูกเอก็ได้

ย่า เกี่ยวกับเกมต่อชีวิตนี่แหละ
ถ้าดูบ่อยนะผมเชื่อว่า
น่าจะผ่านตากับคำถามข้อนี้แน่
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พิธีกรรายการเกมต่อชีวิต
ไม่เคยใส่เสื้อสูตรสีใดต่อไปนี้
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียว
ตัวเลือกที่สองสีชมพู
ตัวเลือกที่สามสีเหลือง
ตัวเลือกที่สี่สีฟ้า
พอได้ยินคำถามรู้สึกว่ายากค่ะ
ทางรายการก็เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะ
เพราะยายก็ลำบากยายไม่มีพี่น้องแล้ว
ข้อหนึ่งสีอะไร

ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียว
สาธุเจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าเจ้าที่เจ้าทางให้ถูกที่เถิด

ถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่พลาดเลยแม้แต่ข้อเดียว
นั่นหมายถึงว่าครอบครัวของพ่อชายจากฉะเชิงเศร้า
คว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้าน

เอาใจช่วยและเป็นกำลังใจกันนะครับคุณผู้ชม
เกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ทาสีไม้อัดจำนวนสองแผ่น
ภายในเวลาสามนาที
พ่อชายทำได้หรือไม่ได้ครับ ได้ได้ได้ได้

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น